ว่าที่จังหวัดขอนแก่นค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์

จากนั้นไปชนท้ายรถเก๋งซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่
คนขี่รถจักรยานยนต์ลอยเคว้งขึ้นไปบนอากาศ
แล้วไปตกอยู่ที่ถนนตอนแรกบาดเจ็บสาหั

โอ้โหเห็นภาพแบบนี้เลยนะฮะ
ถนนมิตรภาพตัดกับถนนเหล่านาดี
ครับรถจักรยานยนต์พุ่งมาชนท้ายเต็มแรง
แต่คนขี่นี่ลอยข้ามรถไปเลยนะ
ไปตกอยู่ที่อีกจุดหนึ่งแล้วก็เสียชีวิต

คือภาพนี้บันทึกได้เมื่อช่วงเวลาประมาณ

มีรถจักรยานยนต์วิ่งมาด้วยความเร็วสูง

ร่างคนขี่กระเด็นลอยขึ้นไปบนฟ้
ก่อนที่จะหล่นลงมากระแทกพื้นด้วยความแรง

คนขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชาย

เพื่อที่จะช่วยยื้อชีวิต

ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลขอนแก่น
แต่คนเจ็บเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ ครับ